ทีนี้เรื่องของสำนวนคดีเนี่ยนะฮะถ้ายังจำกันได้วันที่กระติกเขาไปรับสารภาพเรื่องให้การเท็จ
วันรุ่งขึ้นพนักงานสอบสวนพาไปหาอายการจังหวัดนนทบุรีเลย ค่ะ
คุณพ่อของคุณกติกกับทนายความก็ไปด้วย
เพื่อจะให้อายการเนี่ยส่งฟ้องศาลเลยให้การเท็จใช่ไหม
เรื่องของขดงคดีคุณแตงโมเนี่ยแต่อายการนนทบุรีท่านตีกลับสำนวน
บอกให้ไปสอบสวนให้แบบโอ้โหมันสิ้นสงสัยก่อน
แล้วก็ยังไงก็ส่งฟ้องมารวมกับคดีใหญ่คือคดีหลักคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมไปเลย
ใช่เพราะไม่อย่างนั้นถ้ามันมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมมันจะฟ้องซ้ำไม่ได้แล้ว
เพราะส่งฟ้องไปแล้วเนี่ยเหมือนกับก็ตัดตรงส่วนของกติกเข้าไปแล้วคดีตรงเนี้ย
ที่เหลืออีกสี่คนจะว่ายังไงก็ว่ากันไปมันจะเสียหายกับคดีใหญ่หรือเปล่า
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางทนายเดชากับคุณแม่พนิดาที่ไปเนี่ย
เขาก็จะมีการแจ้งข้อหาปกติเพิ่มจริงนะเรื่องทำลายหลักฐาน

ใช่พอมาถึงวันนี้คนก็เลยมองว่าเออเนอะสิ่งที่อายการทำมันก็ถูกต้องตามขั้นตอนตามหลักอะเนาะ

นี่ฮะคือเหมือนกับมองขาดมองข้ามช็อตไปว่าเออเกิดวันข้างหน้าก็คดีใหญ่มันยังไม่จบ
จะไปตัดตอนคนหนึ่งก่อนแล้วมันจะยุ่งหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับอายการที่ตีกลับสำนวนคดีตรงนี้ท่านอาจจะเออคือใคร
ท่านชื่ออายการดาวนะฮะท่านผู้ชมครับคือเพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาเนี่ย
ทนายเดชาทนายในคดีนี้เนี่ยได้โพสต์ข้อความในเพจเอาไว้นะครับ บอกว่ามารู้จัก
อายการดาว หรือนางสาวสุภาพร นิบวนิช อายการจังหวัดนนทบุรีอายการผู้ดูแลสำนวนคดีแตงโม
ผู้มีส่วนสำคัญในการคืนสำนวนคืนตัวกระติกให้ตำรวจไปทำมาใหม่
นี่คืออายการดาวนะฮะท่านอายการดาว คือจากประวัติเนี่ยพบว่าอายการดาวนะฮะ
อายการท่านนี้อายการหญิงนะฮะท่านเป็นคนเก่งนะครับมีประวัติแบบไม่ธรรมดา จบนิติศาสตร์ตั้งแต่
ใช่ไหม อายุยี่สิบนะฮะจบเนติบัณฑิตสอบได้ที่สามของเนตินะฮะสมัยที่สี่สิบเจ็ดเมื่อปีพศสองพัน ใช่ค่ะ
นะครับแล้วทำคดีดังมาแล้วหลายคดีคดีเปรี้ยวฆ่าหันศพ
นี่อายการดาวท่านก็ทำมานะฮะ คดีอธิบดีอายการคนดังเมาแล้ว
ขับท่านก็ทำอีกหลายคดีด้วย แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอัยการที่
ตรงไปตรงมาวิ่งเต้นไม่ได้ จะมาใช้ เงินใช้ทองจะมาขอวิ่ง อืม
เต้นคดีอะไรเนี่ยไม่ได้เลยค่ะวันนี้ทีมข่าวของเรานะครับทีม
ข่าวไทยรัฐทีวี เรา โทรไปคุยกับอัยการดาวนะครับเกี่ยวกับมุม
มองการทำงานในฐานะที่ท่านเป็นอายการอายการดาวท่านบอกว่า
หน้าที่ของอายการคือเป็นที่พึ่งของประชาชนหากจะเปรียบตัว
เธอก็เหมือนกับอายการนักรบที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ
คดี ในหนึ่งวันเนี่ยอายการดาวบอกทำงานมากกว่าเวลาราชการนะ
คือทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่ม เพื่อจะได้ดูคดีให้
รอบครอบแล้วก็ถี่ถ้วนที่สุดเพราะหากพลาดไปเพียงจุดเดียวอาจ
หมายถึงความผิดที่จะติดใจกันไปตลอดชีวิต ดังนั้นการทำ
งานของอายการดาวเนี่ยท่านบอกว่าท่านต้องใส่ใจเรื่องคดีเป็น

มีคดีมาอย่างเงี้ย อันนี้กี่กรรมอันนี้ลัก ขโมยสิบหลังทีเดียวพร้อมกันอย่างเงี้ยหลังคุณจะตัดสินใจยังไงจะเอากรรมสองกรรมสามกรรม คือพูดง่ายเราเป็นคนกำหนดที่เป็นที่ตาย
ชาวบ้านไปชี้เขามั่วซั่วไอ้นี่ไม่ผิดบอกว่าผิดโอ้โหเขาต้องชีวิตเขาต้องหายนะบางทีก็จะต้องสั่งไม่ฟ้องแล้วทัวร์ลงก็ต้องยอมพอบางทีพอทัวร์ลงเสร็จทัวร์ไปถ้าเกิดเราสั่งตามทัวร์ชื่นชมเรามานั่งคิดเฮ้ยเราเราผิดเราชั่วเปล่าวะไอ้บางทีมันติดในใจแล้วนะมันมันก็แล้วแต่มันก็ต้องมั่นคงของเราอะ ใอืม ห้เรามีหลักอะถ้าเรามีหลักนะไม่ใช่สั่งเละเทะมั่วซั่ว นี่ฮะบางที
บางสำนวนคดีตำรวจส่งมานี่โอ้โหเป็นรังนะฮะ ท่านบอกท่านดู ค่ะ

อายการดาวที่ตีกลับสำนวนเรื่องของกติกให้การเท็จ

บอกเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอพร้อมกับคดีใหญ่

ค่ะคดีนี้ก็เป็นกรณีศึกษาจริงนะคะ
เราได้เห็นภาพกว้างของกระบวนการยุติธรรมไทย
ว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้าง
คือเห็นภาพชัดเลยในการทำงานของแต่ละหน่วยงานนะคะ